เชนไดร้ท์กำจัดปลวกยุงมดแมลงสาบ

จาก ป่นปลาทูก่อนเมนู แรกนะคะ ป่น ปลา อ่า อะ

ค่ะแม่ค่ะใช้นี่คือกำลังหั่นอยู่นี่คือ

ผักชีใช้แม้กระทั่งรากเขาบอกหอมมาก

ส่วนผสมของป่นปลาทูก็จะมีปลาทู น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำมันพืช
พริกชี้ฟ้า กระเทียม ขิง มะนาว หอมแดง ต้นหอม และผักชี

เคล็ดลับในการทอดปลาทูมีด้วยเหรอครับ
มีมีเหมือนกันแต่บอกยาก

แม่เอาแก่แล้วหนูจะเฟี้ยงแล้วนะคะ
บอกเราว่าไม่ค่อยได้ทำกับข้าว

รู้เยอะทำอร่อยแต่ ไม่ค่อย เข้า คนดี อ่า
ของแคนดี้เนี่ยชอบทำค่ะทำไม่เป็น
ในขณะที่คุยกันในรายการครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยเกิดไอเดียว่า
เดี๋ยวน่าจะต้องมีเพลงที่ร้องด้วยกัน
แต่ว่าโนราทางอีสานเขาก็มีนะ

สบายดีเด้อพี่น้องเนี่ยนะ

ว่าเท่านั้นหน่อยอ่อนมโนลา
กับข้าวอร่อยเพราะอย่างนี้แหละค่ะ ระวัง นี่แหละ
แต่หนูกับแม่นี่ไม่ไม่ไม่ค่อยทำด้วยกันค่ะ ไม่เคยทำกับข้าวด้วยกัน จริงค่ะ ฮะ ถามจริง ไม่ปล่อยให้เขาทำไง
แม่ก็นอนรอ นอนรอกิน แม่รอ คือแค่นี้ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะแต่ละวันเนี่ยแต่ละเมนู แค่นี้ทำอะไรบ้างเวลาเข้า

แต่ว่าเป็นกับข้าวทั่วๆไป แต่กับข้าววินิสมาลาอย่างเงี้ยหนูไม่เคยทำเพราะหนูหนูทำไม่เป็นเนี่ยเนี่ยจะมาขโมยเอาสูตร ค่ะ

เพราะว่าอร่อยมากอยากทำเป็น ป่นเนี่ยถ้าให้พี่คิดเนี่ยมันจะเหนือกว่าน้ำพริก

ป่นเนี่ยมันจะต้องมีปลา มีอะไรด้วย

แต่ถ้ามีแจ่วถ้าเป็นแจ่วน้ำพริกอย่างเงี้ย

มันจะไม่มีปลา มันไม่มีอะไรมาผสม

ครับเพราะคนไม่ค่อยถนัดเรื่องทำเข้าครัวก็พูดอาจจะไม่ถูก
จริงๆ ถ้าเป็นเนื้อนะคะ คือที่บ้านก็ทานเนื้อเนี่ย
แม่จะแบบเป็นคนที่หมักเนื้อแล้วทอดอร่อยมาก
แต่ถามแม่ว่าแม่มีสูตรยังไง บอกไม่ถูก

คือเหมือนเหมือน แม่ทำได้แต่แม่อธิบายไม่ถูก
เหมือนแม่ไม้เราแหละเหมือนแม่ไม้พระพันปีเนี่ย ค่ะ
ไปถามสูตรเขาตอบไม่ได้ แต่ให้เขาทำเองก็ทำ ไม่รู้

ได้ได้เอาลงลง ลงลง ลงนั่นไปเลยลงครกไปเอาเอา ลงหม้อเอาลง

ตำอีกแต่ตำอย่าละเอียดมาก
อันนี้คั่วพริกนะถ้าต้มน้ำปลาแดกแล้วหนักกว่านี้

ไปบ้านหนูไม่ต้องบอกว่าบ้านไหนหลังไหนบานเย็นนะคะ

คือบางทีคนเราทำ กับข้าวอะ พี่ เดี๋ยวเอาลงนี่เลยค่ะ ค่ะ

ปกติเขาต้องตำให้แหลกแม่บอกไม่ต้องเอาแค่นี้

เป็นพริกขี้หนูได้ไหมครับ

มันเผ็ดไปแต่ ถ้าพริกสวนได้ค่ะจริงๆต้องมี คน
พริกขี้หนูเล็กๆที่หั่นทำน้ำจิ้มอะน้ำพริก อ๋อ

พริกนี้มันก็แค่ให้หอมคือกลิ่นพริก

มันไม่ครบรส สองแบบ สองแบบ แต่ถ้าคุณแม่ทำคุณแม่จะทำเป็นสองสองอย่าง ค่ะ เห็ดกับไม่เห็ด
สูตรเราอะนะคะคือคนอื่นเขาป่นเสร็จแล้วเขากินเลย
แต่ว่านี่อยากจะให้มันแห้งๆและมันหอม
เราทำขลุกขลิกอยู่แล้วเรามาผัดนิดเดียว

วันนี้หนูก็เพิ่งได้ได้เห็นสูตรคุณแม่นี่แหละค่ะ

น้อง ตรงนี้น่าจะเป็นสูตรเด็ดค่ะ

งิ้วต้องต่อละ แขนยูแป ไป แขน ยูไป ไป
งิวต้องตอนละแค่ละยูแปะไป
ลมพัดสีก็ด้วยนะให้พัดใบ
ต้องอยู่ ต้องอยู่
ว่านั่นเลยเด้อว่านั่นเลย เด้อ อยากซ้อนอะ
ลงใต้แล้ว ลง ใต้แล้วเออ สี่ สิบ แม่ขา

เกือบ เกือบเลย นะแม่เนาะ เกือบเลย ตักออกมาเลย ตักออกมาใส่ถ้วยต่างหากเลย
เกือบเลย นี่นี่ดูเกือบเลยเกือบเลย
ถึงขอนแก่นยังไม่เลย
ระหว่างนี้เราจะ ตำ ระหว่างนี้ เราจะโขกปลาทูไปด้วยนะคะ

เข้าใจค่ะ เอาให้ป่นปี้เลยเหรอ

แต่ขนมจีน บ้าน พี่เขาก็ โขกให้ปลาป่นกันอย่างนี้นะ ลูกเต๋า ปะคะอีก

ใช่ขนมจีนต้องโขกแล้วมันก็ตามด้วย ฟูค่ะเหมือนกันค่ะใช่ แล้วก็

พี่ไอทานปลาร้าเป็นไหมคะ เป็นค่ะไม่รู้ตอน เขาก็ทำเขา นี่แหละตัว เลยแหละ

ทำสุกแล้วไม่มีต่อน เอา นี่มาถึงแล้วค่ะถึง ตอนตอนตอนปรุงนี่

เพิ่งใส่พริก ค่ะ อ๋อ เพิ่งใส่พริกไป

อยนึง อุ้ย เอ็นนี่ทำอะไรเนี่ย แอบถ่าย หนูอยากได้สูตรอะ
ไม่ เคย เข้าครัวกับคุณแม่หนูต้อง ขโมย สูตรไปอุ้ยตายแล้ว งงมากอะ

จริงคุณแม่ก็ก็ไม่ใช่ไม่ยอมแต่ต้องต้องเห็นอย่างเงี้ยมั้งคะ

ถึงจะ รู้ว่า ใส่อะไรยังไงบ้าง ที ใช่ใช่

ต้องให้พี่เอกอธิบายค่ะจะเห็นภาพว่าตอนนี้

แล้วก็แบบว่าอยู่ด้วย อยู่ด้วยกันเลยตอนนี้ขยโยก
โยกแล้วก็ขยโยกขยโยก ค่ะ
เดี๋ยวเอานี่ไปใส่ปากไว้ก่อนนะ

อืมพี่น้องบีบมะนาวใส่อ่าหนูก็ต้องอ่าเดี๋ยวเราแบ่งกันบีบ
สูตรจริงมันเขาไม่ใส่แต่ว่าเราใส่ได้ คนทุกวันนี้ เด็กๆเขาก็อ่าฮะเอา คนละคือ
กินคนละครึ่งคนละครึ่งพูดไง คนละเคิงเนาะ คนละเคิง เอาคนละเคิง คนละเคิง
เคิง อ่า พอแล้ว ได้นะ อะเรียบ คอง คอง อ๋อ
แม่ขาเอาระหว่าง สูตรดั้งเดิมของคุณแม่โดยไม่ใส่มะนาว ค่ะ
จับใส่มะนาวด้วยนะแม่เนาะ ค่ะ ผัดเสร็จ แต่ว่า พี่เอก
แต่ยังมีความรู้สึกว่ายังชอบให้ตัดเปรี้ยวหน่อย

คืออย่างที่เห็นนี่ที่เรา เคยเห็น หอม มามามาผัด มาคั่วหรือว่ามาผัด

ผัด ให้หอมตอนนี้ก็ใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ

เดี๋ยวเอ่อร้านอาหารนะคะ

อยู่แถวเมืองเอกอะค่ะแถวรังสิต

เป็นร้านอาหารแล้วก็มีร้านกาแฟ

ให้แม่ให้ย่าอะไรมานั่งนั่งรวมๆตัวกัน

แล้วแล้ว น้องชายมาด้วยไหม ดี ค่ะดีค่ะ มา

ก็ช่วยออกแบบตรงนั้น

เข้าเนื้อดีไหมคะเข้าเนื้อดีทีนี้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็ต้องใส่ใส่ถ้วยแล้วนะแม่เนาะ เอาละครับ
สำหรับเมนูนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เบรกหน้านะครับหลังจากพัก สักครู่หนึ่งตักใส่ เดี๋ยวตักให้
ช่วงหน้าจะเป็น อ่อมไก่เป็นยัง ไงเดี๋ยวพักสักครู่เดียวครับ แห้งนิดนึงค่ะ ค่ะ

งิวต้องต่อละแคนยูแปไฟ